ครอบครัวและก็คนรักรวมไปถึงคู่นี้
เขาแต่งงานกันแล้วจ้าสำหรับป๊อกแล้วก็มากกี้นี่
งานใหญ่ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีให้กับความรักที่ชื่นมื้นของคู่บ่าวสาวพันล้าน
ป๊อกพัศรกรและมากกี้ราศีก็ถือเลิกดีวันนี้แหละ
จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาค่ะจัดงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสอย่างเป็นทางการและยิ่งใหญ่มาก
วันนี้จริงสื่อมวลชนเนี่ยเททุกงานแหละไปงานนี้เลยนะครับเพราะว่าโอ้โหงานเขาใหญ่จริง
แล้วก็มีดาราเซเลบริตี้ทั่วฟ้าเมืองไทยไปร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลย
ทั้งคู่ค่ะได้เปิดเผยถึงความประทับใจที่มีต่อกันและกันนะคะและก็เรื่องที่หลายคนอยากรู้
สินสอดค่ะป๊อกเขาบอกเลยก็ให้ตามธรรมเนียมนะคะขอเก็บไว้เป็นเรื่องภายในครอบครัวแล้วกันสำหรับจำนวนตัวเลข
แต่ก็มีแย้มไว้บ้างถึงเรื่องแหวนเพชรที่มอบให้กับมากกี้
แหวนเพชรนี่นะคะคุณซูมดูดีนะคะหนักประมาณสี่กรัตกว่านะคะ
ขณะที่เรือนหอก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันกำลังสร้างอยู่นะคะอยู่ทำเลที่ริมแม่น้ำย่านนทบุรี
คาดว่าสักสองปีสามปีเดี๋ยวก็เสร็จแล้วตอนนี้ให้มากกี้เนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ที่คอนโดของป๊อกก่อนค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะรู้กันเหลือเกินเขาเพิ่งแต่งวันนี้แต่อยากจะรู้แล้วเมื่อไหร่จะมีทายาทนะคะ
ก็รอให้เป็นไปตามธรรมชาติก่อนละกันแต่ที่สำคัญคือมากกี้เขาคำขานเอาไว้แล้ว
ถ้าเลิกบุหรี่ไม่ได้ก็จะไม่มีเบบีนะจ๊ะ

ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้

ทั้งเราทั้งสองคนเป็นหลาย ๆ อย่าง
ซึ่งกันและกันเขาก็เป็นน้องผม
เขาก็เป็นที่ปรึกษาผม
เขาก็เป็นเพื่อนผมเป็น partner ผม
เป็นแฟนผมตอนนี้ก็เป็นภรรยาผม
เขาเป็นคนที่คิดบวกมาก
แล้วก็ ด้วยความที่เขามีความบวกตรงนี้พลังบวกของเขา
ก็อยากขอบคุณแรกครับที่ให้โอกาส
แล้วก็เลือกผมให้เป็น คู่ที่จะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต

ในอนาคตที่จะเป็น พ่อของลูกเขา
ก็ต้องขอบคุณพี่ป๊อกค่ะที่คอยดูแลเรา

ก็ โอ๊ยจะร้องไห้